สัตว์มีพิษตั้งหลายทั้งแหล่นะเราก็เล่าสู่กันฟังเป็นประจำอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นนะครับอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกันก็คือเรื่องของวิธีการ
ถ้าสมมุติว่าถูก งูหรือว่าสัตว์มีพิษทำร้ายเข้า
เราควรจะทำอย่างไร เอาล่ะวันนี้ผมมีคำตอบมาเล่าให้ฟังติดตามกันเลย ค่ะ
ในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
สัตว์ยอดฮิตงูครับนี่เลยกรณีที่ถูกงูกัด
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งตื่นตนกตั้งสติก่อน
พึงระลึกเอาไว้ว่างูน่ะโอเคมันมีอันตรายแต่เราก็มีวิธีในการรักษาตัวให้หายได้นะจ๊ะ
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมถ้าถูกงูกัดนะ
ลักษณะนะตั้งสติแล้วจำให้แม่นว่าเอ้ยเราโดนงูชนิดไหนกัดเข้านะครับ
แล้วให้รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวผู้ที่ถูกงูกัดส่งโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุด
วิธีการประถมพยาบาลเบื้องต้นทำไงบางคนเข้าใจคิดว่าโอ๊ยเจองูกัด
เอาปากเนี่ยดูดดูดพิษ ออกมาเลย ไม่ได้นะครับ เหมือนในหนังเหมือนดูหนังไง
บอกไว้ก่อนไม่เกี่ยวกันเลยนะครับคุณไปดูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ย
มันยิ่งทำให้แผลไปกันใหญ่นะครับ นั่นคือในหนัง ในหนังพระเอกชอบทำแบบนี้
ชีวิตจริงคุณไม่ต้องทำอย่างนั้น แล้วคุณล้างแผลด้วยน้ำสะอาด
ทาล้างด้วยสบู่ก็ดีแล้วเขาใช้ผ้านะครับเอาเป็นผ้ายืดนะ
ยืดเนี่ยพันให้เหนือบาดแผลแล้วก็บริเวณบาดแผลเนี่ย
คือให้มันเคลื่อนไหวน้อยที่สุดแต่แต่อย่าไปทำก็คือบีบรัด
หรือว่ากรีดบางคนกรีดเลยเดี๋ยวโดนงูกัดเอามีดกรีดเดี๋ยวพิษมันจะไหลออกมา
มันจะเป็นแผล ไม่ต้องไปทำครับยิ่งทำยิ่งเละเทะครับ
ที่สำคัญอย่าไปเอา ผ้าหรือเชือกรัดที่บริเวณเหนือบาดแผลหรือแบบ
รัดแบบขันชะเนาะ เลือดมันจะไม่ไหล อืม
เดี๋ยวจะไปกันทั้งแขนนะครับอ๋อมันจะเนื้อตายไงใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องไปทำขนาดนั้นครับคุณผู้ชมครับ
บางคนบอกเอาทูบหรือไฟไปจี้เลยมันจะได้ฆ่าเชื้อ มันร้อน
จะบ้าเหรอแขนไหม้ไปกันใหญ่ ไม่ต้อง ครับ อะ ก็ไม่ ได้อีก นะ
นี่คือวิธีการนะครับที่ถูกต้องล้างแล้วรีบไปหาหมอ
ง่ายสุดอ้าวตะขาบกันบ้างผู้ที่ถูกตะขาบกัด
จะมีอาการบวมแล้วก็ปวดที่บริเวณบาดแผล
วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นเหมือนกันครับ
ล้างแผลด้วยน้ำสะอาดแล้วก็สบู่หากผู้บาดเจ็บมีอาการปวดให้ประคบเย็นที่บริเวณที่ถูกกัด
แล้วก็สามารถทานยาแก้ปวดคือพาราเซตามอลได้
คือเอาง่ายตะขาบส่วนใหญ่กัดแล้วเนี่ยไม่ถึงตายหรอกครับ
แต่มันก็จะมีความเจ็บปวดกันอยู่ยังไงซะ ใช่แล้ว ร้อนใช่ไหม
เป็นไปได้ก็ไปโรงพยาบาลก็จะดีที่สุดนะครับ
สำคัญนะอย่าเอาสมุนไพรมาพอกอันนี้ไม่จำเป็น

และสุดท้ายนะครับแมลงมีพิษอย่างต่อแตนพึ่ง
แมลงที่มีเหล็กใน ต่อยแล้วเป็นไง
ต่อยแล้วมันจะทิ้งเหล็กในเอาไว้
ฝังไว้ใช่ไหมคะ ใช่ครับอย่างเช่นพึ่ง
ต่อยปั๊บทิ้งเหล็กในเอาไว้ในร่างกายให้เจ็บปวดรวดร้าวอยู่พักหนึ่ง
คุณจะเจ็บปวดเลยแหละ มันจะปวดจุดจุดจิตจิต
อ้าว แล้วตัวต่อแล้วก็แตนล่ะ เขาไม่ทิ้งเหล็กในไว้
แต่มันจะมีพิษไงทำให้มีอาการปวดบวมแดง
เอางี้ไปดูวิธีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
หากมีเหล็กในเอาบีบเอาเหล็กในออกโดยใช้บัตรแข็ง
หรือว่าลูกกุญแจขูดกดเหล็กในมันก็จะปุ๊ดออกมา
จำได้ตอนเด็กใช่ไหมให้เอาลูกกุญแจกด
กดมันก็จะหลุดออกมาแล้วแล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่ถูกต่อยด้วยน้ำสะอาดหรือสบู่
หากมีอาการปวดให้ประคบเย็นหรือกินยาแก้ปวดเช่นพาราเซตามอลนะครับ
หากมีประวัติแพ้อันนี้สำหรับใครที่แพ้อันนี้อันตรายมาก
แพ้พึ่งแพ้ต่อหรือแพ้แตน
เอางี้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที
เอางี้ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมฮะผมมี
หมายเลขโทรศัพท์ให้โทรไปแจ้งเอาไว้นะครับเป็นสายด่วนเผื่อใครนะครับเจอกับสัตว์มีพิษกัดต่อยเข้านะครับหนึ่งหกหกเก้าจดเอาไว้นะครับอะยังไงซะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีกันด้วยนะครับ
เอาเป็นว่ารู้ไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนละกัน
ใช่ค่ะบางเบอร์ต้องรู้เอาไว้ต้องจดจำแต่ว่าบางเบอร์เนี่ยไม่ดี